คุณผู้ชมคะทีนี้เรื่องของแผนการฉีดวัคซีน
จริงตอนนี้คืออำนาจสูงสุดเป็นอำนาจของสบค.

แต่ว่าหลายคนก็กังวลว่าเจ็ดมิถุนายนนี้
คือผู้สูงอายุแล้วก็เจ็ดโรคเรื้อรัง
รวมถึงเรื่องของราชวิทยาลัยจุฬาพร
ที่จะมีอำนาจในการจัดสรรแล้วก็นำเข้าซีโนฟาร์มเข้ามา
เรื่องนี้ต้องฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์นะคะ
ตอนนี้อาจารย์รอพร้อมอยู่แล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คท่านผู้ชมครับ
โดยหลักการบริหารเนี่ย เมื่อหน้างานมันมีปัญหา
ฝ่ายหลังบ้านต้องปรับแผนให้สอดคล้องกับหน้างาน
แต่ว่าถ้าไม่อธิบายกันให้ชัดเนี่ย
ชาวบ้านเวียนหัวตายเลยครับ
หน้าที่ของรายการขีดเส้นใต้อย่างหนึ่งคือ
ช่วยกันทำให้ให้หายเวียนหัวหาคำตอบมาให้
เอาประเด็นนี้ก่อนที่เป็นข่าวใหญ่อยู่
เช้าวันนี้เนี่ยมีสองเรื่องเรื่องที่หนึ่ง
เบรกจองหมอพร้อม อ้างแออัด
สรุปก็คือว่าหมอพร้อมเนี่ย
เขาทำหน้าที่สามหน้าที่หน้าที่ในการจอง
หน้าที่ในการติดตามผลหลังฉีด
และหน้าที่ในการออกใบรับรองการฉีด
ต่อไปนี้ให้เหลือสองหน้าที่หลัง
คือติดตามติดตามผลหลังจากการฉีด
แล้วมีหน้าที่ออกใบรับรองหลังการฉีด
เป็นไปอย่างที่คุณบุ๊ครายงานไปเมื่อสักครู่
แล้วทีนี้เรื่องการจองล่ะ
จะเอายังไงนี่ดูหัวข่าวนี้
สบคปรับแผนใหม่
ให้จังหวัดเปิดจองเอง จัดคิวเอง
อันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นในกอทม.
ที่เขาไปเปิดจองกันเองที่นั่นที่นี่
ผ่านร้านสะดวกซื้ออะไรต่าง
หรือในแอปของนนทบุรีเขาก็เปิดแอปจองผ่านนนทบุรีพร้อม

พอเป็นอย่างนี้คนที่ลงทะเบียนไว้กับหมอพร้อมเนี่ย
แล้วเขาได้ฉีดได้ได้คิวฉีดแล้วเนี่ย
เขาตั้งคำถามในใจทันทีเลยว่าอ้าว
แล้วเราจะได้ฉีดตามวันเวลาที่นัดหมายไว้ในเว็บหมอพร้อม

อันนี้แหละคือสิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้
แต่ว่าสิ่งที่คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินตอบนักข่าวเมื่อวานเนี่ย
คือท่านอธิบายแล้วท่านก็บอกว่า
จะได้รับวัคซีนในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ส่วนจะเป็นวันไหนเมื่อไหร่นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนที่นำเข้ามา
อ้าว ตอบกำกวมแบบนี้ไม่ได้ครับ
ตอบกำกวมแบบนี้เนี่ย คนไม่เข้าใจครับทัวร์ลงครับ
เพราะรัฐมนตรีอนุทินก็ยืนยันนี่ครับว่า
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องการการขาดวัคซีน
ยังคงมาตามนัดเหมือนเดิมทุกอย่างยังเป็นข้อกำหนดเดิม
วัคซีนจะเข้ามาตามกำหนดเดิม

แล้วถ้ายืนยันอย่างนั้น แล้วทำไมไม่ฉีดให้ตามกำหนด
นัดหมายกันไว้ล่วงหน้าล่ะ ที่นัดไว้กับหมอพร้อมเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น คนก็วุ่นวายกันไปหมดนี่ครับ
เมื่อวานตอนเย็นผมโทรหาคนนั้นคนนี้ก็ติดต่อไม่ได้
แต่ติดต่อคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคได้
ท่านอธิบดีบอกว่าเรื่องนี้ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง
แต่ว่าตามที่ท่านเข้าใจเนี่ยนะ ท่านเข้าใจว่าการชะลอลงทะเบียน
กับหมอพร้อมเนี่ย เพื่อจะโอนข้อมูลไปให้แต่ละจังหวัด
บริหารจัดการกันเองจะได้ไม่เป็นคอขวด
แล้วเข้าใจว่าเมื่อจังหวัดนำข้อมูลจากหมอพร้อมไปบริหารจัดการกันเองเนี่ย
สบคจังหวัดคงต้องจัดให้ฉีดตามวันที่กำหนดเดิมนั่นแหละ
ที่กำหนดไว้ในหมอพร้อมเดิมนั่นแหละนี่คือคำตอบคร่าวจาก
ธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาส
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงครับ คุณหมอโอภาสเข้าใจถูกครับ
เพราะว่าหลังจากคนสับสนวุ่นวายทัวร์ลงกันอยู่พักหนึ่ง
ประมาณสักห้าทุ่มเมื่อคืน คุณหมอทวีสิน โพสต์ข้อความให้คำตอบ
โดยสรุปสำคัญคือคนสองกลุ่มกลุ่มที่อายุหกสิบขึ้น
กับกลุ่มคนที่เจ็ดโรคเรื้อรังเนี่ยซึ่งได้คิวนัดหมายการฉีดวัคซีน
แอปหมอพร้อมไว้แล้วเนี่ย จะได้ฉีดตามเดิมครับ
เคยนัดไว้ยังไงก็ไปฉีดตามเวลานั้นวันเวลาเดิมสถานที่ฉีดคงเดิม
อ้าวนี่คำตอบมาชัดเจนเอาตอนดึกก็หมดเรื่องไป
แต่ว่าอย่างที่ว่านั่นแหละ ว่ากว่าจะหมดเรื่อง
กว่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนเนี่ยทัวร์ลงเละเทะเลยครับ
ผมก็เห็นใจคุณหมอทวีสิน ผมก็ต้องบอกว่านี่เป็นตัวอย่าง
ของการเก่งคำถามไม่ครบไง เพราะจริงจริงเมื่อจะแถลงเรื่องนี้ออกมา
ว่าจะชะลอเรื่องหมอพร้อมเนี่ย ต้องตั้งคำถามให้ได้ว่า
จะมีเรื่องอะไรบ้างที่คนสงสัยตามมา แล้วก็ต้องหาคำตอบนั้นดักเอาไว้
จะได้ตอบถูกไอ้เรื่องคิวฉีดเนี่ยมันต้องเดาได้เลยว่าคนเขาสงสัยแน่นอนว่า
ถ้าเลื่อนหรือชะลอออกไปเนี่ยแล้วคิวฉีดที่มีไว้ตามเดิมเป็นยังไง
คำตอบที่ว่าจะได้รับการฉีดในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ขึ้นอยู่กับวัคซีนที่นำเข้ามาเนี่ย ตอบแบบนี้ไม่ได้ครับ
ในภาวะอย่างนี้เนี่ยตอบแบบนี้ไม่ได้
คนเขาต้องการคำตอบที่ชัดเจน คนเขาต้องการคำตอบที่แน่นอน
อะไรที่มันคลุมคลุมเคลือเคลือกลับไปกลับมา
อย่าเอามาตอบให้เป็นประเด็นแล้วทำให้คนเวียนหัว
ผมถึงบอกว่าเออผมก็เห็นใจคุณหมอทวีสิน
คือท่านตกอยู่ในสภาพที่โบราณเขาเรียกว่าหนังหน้าไฟ

คนที่ทำหน้าที่โคศกเนี่ย ผมอยากจะบอกคุณหมอนะครับ
เขาถือคติไว้ข้อหนึ่งยึดเอาไว้เลย
คือจะไม่ยอมแถลงในเรื่องที่ไม่มีความชัดเจน
อะไรที่ไม่ชัดเจนอย่าแถลง
ต้องให้มีความชัดเจนแล้วเนี่ยถึงต้องแถลง
อันนี้น่าจะเป็นบทเรียน

มาถึงประเด็นใหญ่ ประเด็นสำคัญที่คนให้ความสำคัญกันมาก
แล้วเช้าวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนำมาพาดหัวใหญ่นี่เลยครับ
ราชกิจจานุเบกษาประกาศ ให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
นำเข้าวัคซีนมาบริการประชาชนเองได้ นี่ข่าวใหญ่เลยครับ
แล้วใหญ่กว่าขึ้นไปอีกก็คือว่าประกาศฉบับนี้ ลงนามโดย
ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ
เจ้าฟ้าจุลาภรณ์วลัยลักษณ์อัครรักษ์อัครราชกุมารี
กรมพระศรีสว่างควัฒนาวรขัตติยราชนารี
ในฐานะ ประธานราชวิทยาลัยจุฬาพร
และในฐานะนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาพรครับ
ประชาชนอย่างเราควรจะเข้าใจยังไงครับ
กับการประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้
ต้องเข้าใจว่าหนึ่งเรื่องของการนำเข้าวัคซีนนั้น
เดิมเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของสบค.
ของรัฐบาลโดยสบค.
ไม่ว่าจากการจัดซื้อการนำเข้า
ต้องเป็นไปตามอำนาจในพรกรฉุกเฉินเท่านั้น
โดยอ้างว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงอ้างเรื่องความปลอดภัย
องค์กรไหนจะนำเข้ามาเองไม่ได้ทั้งนั้น
ยกตัวอย่างเช่นที่สมาคมโรงพยาบาลเอกชน

มาฉีดให้กับประชาชนก็ทำไม่ได้
ไม่สามารถทำได้ ถ้าจะทำได้
ซื้อต้องผ่านองค์การเพศสัตว์ ซึ่งตอนนี้ก็ยังติดกึกติดกักกันอยู่ติดแงกไปไม่ถึงไหนครับ

ราชกิจจานุเบกษาที่ประกาศออกมาอย่างนี้
ทำให้สถาบันจุลพรมีอำนาจ
อำนาจตามมาตราหกแห่งพรบราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์

มีอำนาจในการให้บริการทางการแพทย์
และการสาธารณสุขในภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า
โดยให้จัดหาผลิตขายหรือนำเข้า
หรือขออนุญาตและออกใบอนุญาต
การขึ้นทะเบียนยา วัคซีน เวชภัณฑ์

และสิ่งอื่นที่จำเป็นหรือเกี่ยวข้องในการดำเนินการดังกล่าว
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
และสถานการณ์ฉุกเฉินอื่นด้วย
และมีอำนาจในการออกข้อบังคับ ออกระเบียบ
และประกาศเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการทางการแพทย์

โดยไม่ขัดหรือแย้งกับพรบประกาศฉบับนี้

ไม่ต้องอธิบายขยายความต่อครับ
เพราะมีความชัดเจนอยู่ในประกาศนั้นแล้ว
ว่ามีอำนาจทำอะไรได้บ้าง
ครอบคลุมมากแค่ไหน
ล่าสุดเนี่ยมีคำแถลงจาก
เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาพร

ท่านแถลงออกมายาวฮะ
แต่ว่าที่เป็นเนื้อหาสำคัญเนี่ย
เพิ่มเติมว่าประกาศฉบับนี้
เป็นเครื่องมือสนับสนุนรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข
โดยใช้ศักยภาพของราชวิทยาลัย
ในเรื่องการวิชาการการวิจัย
และประสานงานกับต่างประเทศ

ราชวิทยาลัยและกระทรวงสาธารณสุข
จะทำงานประสานกันในเรื่องต่าง

ของประเทศชาตินี่
นี่เป็นคำแถลงที่ออกตามมา
ถ้าถามผมโดยส่วนตัว
ผมก็นั่งนึกว่าเออ

ราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ย
เขาได้เปิดบริการฉีดวัคซีน
ให้เป็นที่พึ่งของประชาชน
ใครต่อใครที่ไปฉีดที่นั่นมาแล้วเนี่ย

มีความเป็นระเบียบของการบริหารจัดการ

รัฐมนตรีอนุทินก็เคยไปดูงาน

เป็นโมเดลในการจัดฉีด
แล้วจู่มาวันหนึ่ง

สถาบันการศึกษาเช่นที่ธรรมศาสตร์เช่นที่นั่นที่นี่

เขาก็ส่งสัญญาณถึงประชาชน
ที่มาขอฉีดและอยู่ในคิวฉีดว่า

เพราะได้รับวัคซีนมาไม่เพียงพอ

นี่หลายองค์กรหลายสถาบันก็เจออย่างนี้
รวมทั้งราชวิทยาลัยจุฬาพร

ราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้หรือเปล่า
แต่เอารายละเอียดมาอ่านให้ฟังว่า
ตามประกาศนี้มีอำนาจ
และจะทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์
กับประชาชนเยอะเลยครับ
คนที่เหนื่อยหน่ายใจ
แล้วก็ไม่มีความหวัง
แล้วก็กำลังเวียนหัวกันอยู่เนี่ย
คงจะสบายใจขึ้นว่า
เรามีความหวังที่จะได้ฉีดวัคซีนง่ายขึ้น

องค์กรอื่นก็น่าจะคิดแบบเดียวกัน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
ในเรื่องที่ประชาชนสนใจนะฮะ
โดยเฉพาะกรณีของราชวิทยาลัยจุฬาพรนะครับ